ถามหน่อยบางคนเนี่ยชอบดูเรื่องของหนังเกี่ยวกับพวกสงครามหรือว่าสงครามโลก
คุณชนะอย่างนี้ชอบใช่ไหม ชอบชอบชอบเรื่องคู่กรรม
นี่ถูกต้องเลยนะคะวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดู
โรงพักเก่าสมัยสงครามโรคที่มีอายุเก่าแก่น่าจะสักแปดสิบปีได้อะคุณผู้ชม
สวยงามขนาดไหนตามไปดูกันดีกว่าจ้า
มาที่สพสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

นี่คือโรงพักเก่าแก่ที่มีอายุกว่าแปดสิบปีนะคะ

ดาบตำรวจทวิทย์จันเกษรผู้บังคับหมู่นะคะ
ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบราม
มาอยู่ในชุดตำรวจโบราณเลย

และงานนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาคนเดียว
แต่มากับพลตำรวจโทวิศนุปราสาททองโอสถค่ะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรสุโขทัยนั่นเองจ้า
สำหรับโรงพักเก่าสพสวรรคโลกเนี่ยนะคะ
ถามว่านอกจากความเก่าแก่ของตัวอาคาร
ซึ่งเป็นเรือนไม้ทรงปัญญาที่อยู่มานานถึงแปดสิบปีแล้วเนี่ย
ข้างในมีอะไรตามเข้าไปดู
นี่นี่ข้างในข้าวของเครื่องใช้ของทางราชการตำรวจยุคเก่าเนี่ย
ถูกนำมาจัดแสดงเอาไว้ภายในอาคารหมดเลยเห็นไหมคะ
มีรูปถ่ายมีข้าวของเครื่องใช้
อย่างสมัยก่อนอย่างนี้คุณไม่มีนาฬิกาใช้ใช่ไหมคะ
เขาก็จะใช้นี่ กระดิ่งบอกเวลาไง
สั่นกระดิ่งไปเป็นเครื่องบอกเวลา
แล้วก็จะมีคนยืนเวรคอยสั่นตีบอกเวลาทุกชั่วโมง

ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาก็จะตีประมาณนี้ครับ
ตีกี่ครั้ง สิบสามสิบสามครั้ง

เขาจะมีจังหวะแล้วมีโค้ดของเขาด้วยนะคะ

วูด วูดเตือนภัยอะคุณ
ที่เขาใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
คือถ้าได้ยินเสียงหวูดงูดังขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะ
รู้เลยเข้าหลุมหลบภัยทันที
คุณเคยดูใช่ไหมโกโบลิอังสุมาริน เคย
หวูดแบบนั้นนะคะเหมือนในหนังเลย
อืมต้องรีบหลบเข้าหลุมหลบภัย
ใช่พอเสียงนี้มานะโอ้โหพระเอกนางเอกจูงไม้จูงมือวิ่งหนีระเบิด

แล้วไปดูสิ่งที่ทำเอาท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถึงกับอึ้งนั่นก็คือไอ้เจ้าหายสองใบนี้ค่ะ
หายสองใบนี้เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมคะ คุณลองเดาเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เอาไว้ใส่อะไรอะใส่ข้าวใส่ของ
ใส่ของอะไร ใส่ของรักของห่วง
เอ้ยเกือบถูกเพราะว่ามันคือห้องน้ำ

ต้องปลดออกเหรอ มันคือห้องน้ำสำหรับผู้ต้องขัง
เอาไว้ใส่เนี่ยที่ต้องขับถ่ายออกมา
ระบายออกทางนี้เก็บไว้ในนี้ เรียกได้ว่าเป็นไหทองของจริง
อันที่ปากกว้างหน่อยเอาไว้ใส่อะไร
ก็คงไม่ต้องพูด ถ่ายนะแล้วอันที่ปากแคบอะ
ก็คงจะถ่ายเบา เออเก่งมากเยี่ยมชมกันไปพอหอมปากหอมคอนะคะ
ครับแต่ก่อนจะกลับท่านผู้ช่วยผบตรเนี่ย
ก็สงสัยว่าตำรวจโบราณในยุคนั้นเนี่ย
เขาใส่หน้ากากอนามัยด้วยหรือเปล่า
งานนี้พี่ดาบตำรวจทวิตจะตอบว่าอะไรไปฟังกันค่ะ
ครับถึงจะเป็นตำรวจโบราณ
เป็นตำรวจสวรรคโลกก็กลัวโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกันครับ
กลัวโรคโควิดสิบเก้าเหมือนกันครับ
สำเนียงสวรรคโลกมาเลย ก็กลัวโควิดสิบเก้าเหมือนกันครับ
นะคะแหมถึงแม้จะเป็นตำรวจโบราณแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้ก็ต้องสวมใส่
น่ารัก น่ารักมากเลยนะคะ
งานนี้ท่านผอบตรไปไม่ถูกเลยนะถามแบบนี้
ชื่นอกชื่นใจนะคะใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบเต็มนะ
ไปดูกันได้นะคุณผู้ชมนะที่โรงพักเก่าเรือนปั้นหยา
สพสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอสถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายดีกว่านี้
เราก็จะได้ไปเที่ยวกันแบบทั่วไทยเลย